ปราจินบุรีครับมีชายวัยห้าสิบแปดปี
ไปฟันคอผู้เท่าวัยแปดสิบสี่ปีเสียชีวิต
คือบอกว่าผู้ตายเนี่ยไปวางยาเบื่อหมาในฟาร์มหมูของเขา
แล้วหมาเขาตายอืมแต่ว่ายาดผู้ตายบอกว่าโอ้โห
แกจะไปวางยาเบื่อหมาอะไร ลำพังเดินแทบไม่ไหว หูก็ไม่ดี อายุต้องแปดสิบสี่แล้วเนาะ ค่ะ
นี่ฮะทีแรกหลบหนีไปนะครับตอนนี้จับได้แล้วนะครับผู้ต้องหานะครับท่านผู้ชมครับ
ก็เริ่มมาจากเพจที่นี่แปดริ้วได้โพสต์ข้อความแล้วก็ภาพ
ตามหาบุคคลในรูปเมื่อสักครู่นี้
โดยบอกว่าเป็นผู้ต้องสงสัยก่อเหตุฆ่าฟันคอที่บ้านโนนสมบูรณ์
ตำบลวังท่าช้างอำเภอกบินบุรีจังหวัดปลาจีนบุรี
แล้วหนีไปทางบ้านดงเย็นหมู่สิบตำบลทุ่งพระยา
ใครเจอติดต่อตำรวจสพวังตะเคียนให้หน่อย
แล้วก็ให้ชื่อไว้นะครับชื่อนายสมบูรณ์จันสอน
หรือในเอียงอายุห้าสิบแปดปี
ที่ก่อเหตุทีแรกต้องสงสัยนะฮะ
ก่อเหตุฆ่านายทองดำใจตางหรือพ่อใหญ่ดำวัยแปดสิบสี่ปี
โดยใช้มีดฟันเขาสามแผลตามร่างกาย
เลือดไหลนองเต็มพื้นแล้วก็เสียชีวิตคาบ้านอยู่
นี่ครับ วันนี้คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ลงพื้นที่ไปตามความคืบหน้าของคดีนี้นะครับ
บ้านที่เกิดเหตุอยู่ที่บ้านโนนสมบูรณ์หมู่๑๒
ตำบลวังท่าช้างอำเภอกบินบุรีที่จังหวัดปลาจีนบุรี
สพวังตะเคียนเนี่ยล่าสุดติดตามจับกลุ่มตัวในเอียงได้แล้วนะครับ
จับได้ในพื้นที่นี่แหละนะแล้วก็นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
นี่ฮะก่อเหตุเมื่อวานวันนี้นำตัวมาเพื่อจะทำแผน
ปรากฏว่าพอญาติญาติของพ่อใหญ่ดำเขาทราบข่าวมารอกันเต็มเลย อืม
เนี่ยฮะ ตะโกนสาบแช่งเนี่ยฮะ จนตำรวจเนี่ย ไม่กล้าเอาผู้ต้องหาลงจากรถอะ
นี่ฮะ สุดท้ายตำรวจต้องยกเลิกการทำแผนนะฮะ แล้วก็คุมตัวผู้ต้องหากลับโรงพัก ค่ะ
เพราะว่าท่าทางเดี๋ยวจะคุมไม่อยู่เดี๋ยวจะเอาไม่อยู่ดูท่าทางไม่รอดแน่
เพราะว่าไปฟันพ่อใหญ่ดำโอ้โห ฟันเขาจนเสียชีวิตคาบ้านอะ
คุณศักดิ์สิทธิ์ได้คุยกับญาติของผู้ใหญ่ดำที่เสียชีวิตนะฮะ
บอกว่า ตอนที่เกิดเหตุเนี่ยมีญาติคนหนึ่งที่เขาอยู่นะเขาได้ยินเหตุการณ์ขณะเกิดเหตุ
บอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นประมาณสี่โมงครึ่งนะตอนเย็นเมื่อวานนี้
ตอนนั้นคนที่เขาเป็นญาติผู้ตายเนี่ยเขาบอกว่าเขากำลังนอนหลับอยู่เพิ่งจะตื่น
อยู่ที่หน้าบ้านเขาอยู่แถวใต้ต้นมะขามตรงข้ามบ้านพ่อใหญ่ดำนะฮะ

ตอนนั้นพ่อใหญ่ดำกำลังนั่งยิงหนังสติ๊กไล่ไก่อยู่หน้าบ้านของตัวเอง
แล้วก็ได้ยินเสียงในเอียงผู้ต้องหาเนี่ยขี่จักรยานยนต์พ่วงข้าง
มาที่หน้าบ้านของพ่อใหญ่ดำก่อนจะเดินเข้าไปหาพ่อใหญ่ดำ
แล้วก็พูดว่าไม่มีอะไรเข้าไปหาผู้ใหญ่ดำ
พ่อใหญ่ดำเนี่ยก็พูดขึ้นว่าไม่มีอะไรไม่มีอะไร
แล้วอยู่อยู่ในเอียงก็ชกเลยฮะชกหน้าพ่อใหญ่ดำเลย
แว่นสายตาเนี่ยกระเด็นแตก
แล้วเอามีดเนี่ยฟันเข้าไปตอนนั้นพ่อใหญ่ดำวิ่งหนี
วิ่งเพื่อจะไปหาภรรยาที่อยู่หลังบ้าน
แต่ในเอียงก็วิ่งไล่ตามไป จนไล่ทันแล้วไปฟันอีกสองครั้ง
คราวนี้เข้าที่คอฮะ จนพ่อใหญ่ดำนอนจมกองเลือดเสียชีวิต
ส่วนในเอียงก็หยิบมีดแล้วก็รีบเดินออกจากบ้าน
ขี่จักรยานยนต์พ่วงข้างหลบหนีไปอย่างรวดเร็ว แกบอกว่าไม่มีอะไรไม่มีอะไร พอสักพักก็ได้ยินเสียงฟันเลยประมาณสามทีเหมือนฟันต้นกล้วย
คุณศักดิ์สิทธิ์ได้คุยกับญาติของพ่อใหญ่ดำอีกคนนึงนะครับ
ที่สนิทกับพ่อใหญ่ดำมาตั้งแต่เด็กนะฮะชื่อว่านางสงัดอายุหกสิบแปดปีนะ
แต่พ่อใหญ่ดำอายุแปดสิบหกแล้วนะครับแต่เขาเป็นญาติที่สนิทกัน
พ่อใหญ่ดำแปดสิบสี่นะครับ นางสงัดเนี่ยบอกว่า
เขาเนี่ยคือคนที่เข้ามาอุ้มร่างพ่อใหญ่ดำหลังจากถูกฟันนะ
แล้วก็นอนแน่นิ่งไป ตอนนั้น เธอก็เนี่ยฮะ ทำท่าให้ดู ทำท่า
ให้คุณศักดิ์สิทธิ์ได้ดูว่าตอนนั้นพ่อใหญ่ดำนอนอยู่กับพื้นแบบนี้
ตอนที่มาเห็นเนี่ยแต่ตอนนั้นพ่อใหญ่ดำเสียชีวิตแล้ว
ค่ะ นางสงัดบอกว่าตอนที่วิ่งเข้ามาพบว่าพ่อใหญ่ดำเนี่ยหมดลมหายใจไปแล้ว
ถูกฟันเข้าที่หน้าด้วยนะหน้าเนี่ยเต็มไปด้วยเลือด
ในมือก็ยังถือหนังสติ๊กคาอยู่แล้วใส่สโรงตัวเดียว
คิดเลยว่าคนก่อเหตุจะทำกันได้ถึงขนาดนี้
ทั้งทั้งที่ความจริงแล้วในเอียงเนี่ยคนก่อเหตุเนี่ย
ก็เป็นญาติกับพ่อใหญ่ดำนะ เป็นญาติแท้กันเลยนะ
ยังมาทำกันลงคอ พ่อใหญ่ดำเองก็อายุมากแล้ว
ยังไงก็สู้ไม่ได้หูก็ตึง แล้วเขาไม่คิดด้วยว่าพ่อใหญ่ดำเนี่ย
จะไปวางยาเบื่อหมาของนายเอียงอย่างที่นายเอียงอ้าง

แกไม่ดิ้นเลยแกก็ ใส่ผ้าถุงเลย ตอนนั้นแกแกตายยังตายแล้วสิ้นกายแล้วเพราะว่าถูกหลอดคอหรือ ยายมาถึงอะมีหนังกะติอยู่
ฟันตรงนี้ล่ะกรามตรงนี้อ้าขึ้นมาเลย

ยายมาดูว่าจะช่วยได้ไหม

ไม่มีนะไม่เห็นมีนะเห็นมีว่าแต่มีเรื่องหมาอย่างเดียวอย่างอื่น
ไม่เห็นมีเถียงกันก็ไม่แกก็แก่แล้วเนอะแปดสิบ
ปีแล้วเนอะตาก็ไม่เห็นหนหูก็หนวก
ไม่ไม่เคยมีเถียงกันหรอกกับตาเอียงก็ไม่เห็นเถียง
ตาเอียงแกก็พุ่งมา แต่ไม่มีเรื่องอื่นเรื่องหมาอย่างเดียวล่ะยายบ้า
เนี่ยฮะญาติเขาบอกว่าถ้าผู้ตายกับผู้ก่อเหตุจะมีอะไรกันก็
หมาที่เถียงกันบ่อย ค่ะ แต่ก็ไม่เชื่อว่าพ่อใหญ่ดำ
จะถึงขั้นไปวางยาเบื่อหมาของผู้ต้องหาได้เพราะแกคงไม่มีเรี่ยวแรงขนาดนั้น
ส่วนปมเหตุเนี่ยที่ชาวบ้านเขาบอกว่า พ่อใหญ่ดำเนี่ย
ไปวางยาเบื่อหมาในโรงหมูของนายเอียงซึ่งอยู่ห่างจากบ้านพ่อใหญ่ดำ
สองร้อยเมตรเนี่ยนะฮะจนทำให้นายเอียงโกรธแค้น
นายประเสริฐขอดไทยสงฆ์ผู้ใหญ่บ้านโนนสมบูรณ์นะฮะ
ผู้ใหญ่ประเสริฐปัจจุบันอายุห้าสิบเก้าบอกกับผู้สื่อข่าวของเรา
ว่าก่อนเกิดเหตุหนึ่งวันในเอียงมาบอกกับผู้ใหญ่ว่า หมาของในเอียงเนี่ยตาย ถูกผู้ใหญ่ดำวางยาถูกผู้ใหญ่ดำวางยา
ผู้ใหญ่ประเสริฐก็เลยถามในเอียงไปว่ามีหลักฐานไหม ในเอียงบอกว่ามีกล้องวงจรปิดอยู่ที่โรงหมู ตรงจุดที่หมาถูกวางยาเบื่อเนี่ย
แต่กล้องเนี่ยมันถ่ายไม่เห็น ผู้ใหญ่ประเสริฐก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นมันก็ไม่มีหลักฐานชัดเจนก็คงเอาผิดไม่ได้
แล้วอีกอย่างพ่อใหญ่ดำแกก็แก่มากแล้วอายุตั้งแปดสิบสี่หูก็ตึงตาก็มองไม่ค่อยชัดเดินก็ไม่ไหว วัน
วันอยู่แต่บ้าน แล้วจะไปวางยาเบื่อที่โรงหมู่บ้านของนายเอียงยังไง
แม้ว่าจะห่างกันแค่ประมาณสองร้อยเมตรก็ตาม
อันนี้บอกไว้เมื่อเย็นวันก่อนก่อนเกิดเหตุหนึ่งวัน
เมื่อวานนี้ในเอียงนี่ฮะไม่สนใจอะไรเลย
อยู่ดีมาบ้านพ่อใหญ่ดำแล้วฟันเขาตายเลย
ผู้ใหญ่ประเสริฐบอกว่า ไม่รู้ว่าจิตใจทำด้วยอะไร
ต่อให้จะเป็นเรื่องนี้มันเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นจริงนะ
มันก็ไม่เห็นจะต้องถึงขั้นต้องฆ่ากันตาย
แต่ปกตินิสัยของนายเอียงก็คือเป็นคนที่ชอบกินเหล้า
แล้วก็ชอบพูดคุยแบบโอ้อวด
พ่อใหญ่ดำนี้ไปเบื่อหมาเขา
ทีนี้ไปวางยาไปเบื่อวางยา

แกไป ก็เห็นแกเดินอยู่แถวนั้น
ถ้างั้น ลุงต้องถ่ายรูปนะเอาโทรศัพท์ถ่าย
แล้วก็มีกล้องไหมกล้องอยู่ในฟาร์มหมูสามตัว
แกบอกงี้ถ้างั้นก็เอามาติดหน้าอีกตัวนึง
ผมว่าอย่างนี้แล้วก็ให้จ่าเลย
นี่ก็คือเอาเรื่องแกไม่ได้หรอกเพราะว่า

ตอนนี้ญาติญาติได้นำศพพ่อใหญ่ดำ
ตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดนวลสมบูรณ์นะครับ
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็ได้คุยกับ
ภรรยาของพ่อใหญ่ดำชื่อนางสอนนะฮะ
ภรรยาพ่อใหญ่ดำก็พิการทางการได้ยินนะ
หูตึงพูดไม่ชัดนะครับ
แต่ก็บอกกับทีมข่าวของเราบอกว่า
เสียใจมากชีวิตตอนนี้เหมือนกับหมดแล้วทุกอย่าง
ไม่เหลือใครแล้วไม่คิดด้วยว่าคนก่อเหตุที่เคยเห็นหน้ามาคุยกันเป็นประจำ
แล้วก็มีศักดิ์เป็นญาติกันจะมาฆ่ากันได้ลงคอ
แล้วก็ไม่เชื่อด้วยว่าสามีของตัวเอง
จะไปวางยาเบื่อเพื่อฆ่าหมาอย่างที่ผู้ต้องหากล่าวอ้าง
ของผัว ติดใจหวาดลูกเดือไปหมดสวดสั่นไปหมดทั้งตัวเจ็บใจที่คนที่ทำผัวของเราออกไป ที่ไม่เห็นหน้า ที่ไม่เห็นหน้าของเขา ทำไมเคยพูดเคยคุยด้วยกัน ทำไมได้คิดทางกันแบบ
เอียงวันนี้ตำรวจตัดสินใจยุติการทำแผนนะครับ
เพราะว่ามีชาวบ้านไปรอเยอะนะฮะก็
คุมตัวไปสอบสวนเพิ่มเติมที่สพวังตะเคียน
ตอนนี้แจ้งข้อหาเบื้องต้นเอาไว้คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แล้วก็เรื่องการพกพาอาวุธมีดนะครับ
เดี๋ยวจะนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดกบินบุรี ในวันพรุ่งนี้นะฮะนี่ฮะ โอ้โห
คือไม่ว่าจะด้วยสาเหตุอะไรก็ตาม
จะทำหรือไม่ทำจริงมันก็ไม่ควรจะถึงขั้นไปฆ่าไปแกล้งกันแบบนี้ไงฮะ ครับ